จริงค่ะ
อาทิตย์ที่มันแสนจะร้อนอบอ้าวอะไรอย่างนี้
แต่ว่ากันว่าถ้ายิ่งร้อนเนี่ยแปลว่าเดี๋ยวฝนมาแน่เลย
เป็นอย่างนั้นแหละคุณผู้ชมตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์เอาไว้ว่าวันที่ สิบสี่ สิบห้า กุมภาพันธ์เนี่ยนะ
มันจะมีลมหนาวลงมาอีกครั้งหนึ่งทำให้เกิดฝนฟ้าขนอง
แต่ช่วงเวลานี้สิเราต้องปรับตัวกันหน่อยค่ะ
เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะยังคงมีมวลเย็นปกคลุมอยู่บริเวณตอนบนของประเทศไทย
อาจจะรู้สึกหนาวบ้างแต่โดยส่วนใหญ่แล้วมันร้อนนะสิคะ
โดยเฉพาะช่วงกลางวันคุณดูซะก่อนสีแดงแดงเข้มแดงกำแบบนี้นะคะ
ปกคลุมหลายพื้นที่โดยเฉพาะตอนกลางของประเทศไทย
ดังนั้นเนี่ยระมัดระวังหลีกเลี่ยงกันอยู่กลางแจ้งมากแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
ส่วนภาคใต้ค่ะยังถือว่าเป็นช่วงเวลาท่องเที่ยวหรือทำการเกษตร
จากว่าคลื่นลมสงบดีทั้งสองฝั่งอันดามันและอ่าวไทย
ส่วนพื้นที่ฝนที่ตกในภาคใต้ก็เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงสองสามวันถัดจากนี้ไปก็คือฝนค่ะ
ฝนจะตกมากขึ้นนะคะในวันที่สิบสี่สิบห้ากุมภาพันธ์
เนื่องจากว่าจะมีมวลเย็นแผ่ลงมาแล้วก็มีลมพัดมาเสริมกันด้วยค่ะ
ดังนั้นตรวจสอบสภาพอากาศกันล่วงหน้าจะได้เตรียมการรับมือกันเอาไว้นะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
มีฝนเล็กน้อยบางแห่งร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่

ดอยยอดภูอากาศยังคงหนาวนะคะ
อุณหภูมิต่ำสุดประมาณสิบห้าองศานะคะ
และต่ำสุดก็คือแปดองศาเซลเซียสค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่

คลื่นทะเลสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
ส่วนภาคใต้นะคะจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณสองเมตร
แต่ว่าจุดใดที่ไม่มีฝนก็อากาศร้อนเลยนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนมีฟ้าหลวในตอนกลางวัน
มีฝนฟ้าขนองร้อยละ สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
เน้นตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะคุณผู้ชม
แต่ขอย้ำเตือนกันแบบนี้นะคะในวันที่สิบสี่ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์
เลี่ยงพื้นที่โล่งแจ้งหรือว่าใต้ต้นไม้
รวมถึงป้ายหรือว่าสิ่งปลูกซากที่ไม่แข็งแรง
ระมัดระวังกันให้ดีเพราะว่าจะมีฝนตกลมพัดแรง
ส่วนภาคใต้ก็อาจจะต้องงดเดินเรือในช่วงวันที่ สิบสี่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ

เจ้าทุยของดิฉันเนี่ยก็รอกินข้าวกินย่าไม่รู้จะกินอะไรดี
ต้องเรียกรถกับข้าวรถกับข้าวปกติจะมาเวลานี้นะมาหรือยัง
ได้ยินเสียงรถกับข้าวมาแล้วอยู่นู่น
ซื้อหน่อยจ้ารถกับข้าว
เอากับข้าวหน่อยจ้า